ช่วงฤดูท่องเที่ยวแบบนี้หลายคนก็นิยมขึ้นเหนือนะคะ
แล้วก็เห็นข่าวเรื่องของอุบัติเหตุเครื่องเล่นเป็นระยะระยะนะคะ
คราวนี้ล่าสุดเป็นนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลค่ะที่ไปเล่นโหนสลิงที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุชนกันกลางอากาศทำให้บาดเจ็บทั้งสามคนเลยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ และสั่งปิดกิจการชั่วคราวค่ะ
เมื่อวานนี้มีนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลโหนสลิงหรือว่าซิปไลนิ่งของบริษัทกิบบอน
ที่ตั้งอยู่ที่บ้านแม่กำปองตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่
แล้วเกิดชนกันทำให้บาดเจ็บสามคน
คือนางโอริสบอมโร นายบัสเตอร์ตาฮา ซึ่งก็เป็นสามีนะคะ
แล้วก็ลูกชายวัยแปดขวบ ตอนนี้ทั้งสามคนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงใหม่รามค่ะ
โดยช่วงบ่ายที่ผ่านมาพลตำรวจตรีพิทยาสิริรักษ์
รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็เข้าตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ
นายเกรียงไกรศรีหาอำภัยผู้จัดการของบริษัทกิฟบอนก็บอกว่า
ได้ขายทัวร์ให้นักท่องเที่ยวมาเล่นซิปไลน์มีทั้งหมด สามสิบเอ็ด ฐานด้วยกัน
โดยเมื่อวานนี้เกิดเหตุที่ฐานที่ หก ไปยังฐานที่ เจ็ด ค่ะ ยืนยันว่านักท่องเที่ยวยังติดสาย safety ห้อยอยู่บนลวดสลิงอยู่เลย
แล้วก็ไม่ได้ตกลงไปตามที่มีข่าวลือออกมา จากนั้นพนักงานก็เข้าช่วยเหลือและนำส่งโรงพยาบาล
และยินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้บาดเจ็บทั้งหมด ด้านพลตำรวจตรีพิทยาสิริรักษ์ก็บอกนะคะว่า
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดจากความประมาทของพนักงานที่ปล่อยตัวนักท่องเที่ยวคนที่สอง
ซึ่งตอนนี้ก็ได้ใช้อำนาจของนายอำเภอแม่ออน แจ้งให้ผู้ประกอบกิจการระงับการบริการชั่วคราวโดยไม่มีกำหนด
และสอบสวนหาตัวพนักงานที่กระทำโดยประมาทมาดำเนินคดี
ก็ต้องประสานให้เจ้าหน้าที่อุทยานเร่งตรวจสอบเพื่อดำเนินการต่อไปด้วย
มีผู้ประกอบการรายใหญ่ทั้งหมด สิบห้า ราย
ซึ่งบางแห่งก็เคยเกิดอุบัติเหตุนักท่องเที่ยวโหนสลิงแบบนี้
และชนกันตกลงมาเสียชีวิตและบาดเจ็บมาหลายครั้งแล้วค่ะ